ต้องใช้คำว่าในฐานะคนในได้ใช่ไหม

คุณสิทธาเป็นพรรคเป็นแก่นำพรรคไทยสร้างไทย

เพราะว่าเหมือนอย่างตอนเลือกประธานสภา

ทางก้าวไกลก็ทำหนังสือเชิญอะไรหมดแล้วจัดที่นั่งเรียบร้อย
แต่พอถึงเวลาพอจริงเนี่ยก็กลับมาว่าขอโทษจริงๆ

ซึ่งเราก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราสนับสนุนอยู่แล้ว

ในครั้งนี้เนี่ยก็ก็ได้ยินข่าวอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าพอเช็คไปก็คือจริงหลักเนี่ย

เราก็เห็นพ้องต้องกันเขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาก็คุยกันเลย
เพราะว่าสองคนเนี่ยเขารวมกันก็เกือบสามร้อยแล้วนะ
เกือบ เกือบเกือบเท่าไหร่เกือบหกสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งสภาแล้วอะ

คือถ้าฟังท่าทีจากทางคุณชัยธวัฒน์ล่าสุดในวันนี้นะฮะ

หรือคุณพิธาเองเมื่อวานให้สัมภาษณ์หลังจากประชุมรัฐสภาเสร็จ
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเขาลดเพดานไม่ได้หรอก
เรื่องของหนึ่งหนึ่งสองที่ถูกอภิปรายถูกสอบถามเยอะแยะไปหมด
แล้วก็คงจะเสนอชื่อคุณพิธาอีกครั้งหนึ่ง

ถ้าเกิดวันที่สิบเก้าก็ยังเป็นลักษณะเหมือนเดิม
เงื่อนไขเหมือนเดิมไม่มีการลดไม่มีการอะไรกันเหมือนเดิมเนี่ย

ตามกฎหมายเนี่ยจะเสนอชื่อใครกี่ครั้งก็ได้
ที่อยู่ในตะกร้านะครับที่ที่ที่ผ่านเกณฑ์ได้เป็นแคนดิเดตเนี่ย

แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเมื่อเสนอไปแล้วแล้วดูว่าถ้าผลคะแนนไม่เปลี่ยนแปลง
หรือว่าครั้งแรกแล้วก็ยืนยันแล้วแล้วก็เห็นพ้องต้องกันว่าเออควรจะเปลี่ยนคนเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเสนอชื่ออีกครั้งได้
แต่พอซ้ำกันเนี่ยก็เป็นไปได้ว่า

พรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมก็คือพรรคที่จะตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ในแปดพรรคเนี่ยจะไปคุยกัน
ซึ่งก็จริงก็คือจะเป็นหลักก็คือสองพรรคใหญ่นี่แหละเขาจะคุยกัน

ทั้งหมดที่ของแปดพรรคเนี่ยจะมีอยู่สี่คนที่อยู่ในตะกร้า

เขาจะบอกว่าถ้างั้นเขาจะเปลี่ยนคนแล้วตกลงกันว่าเดินไปด้วยกันได้เนี่ย

ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าจะอาจจะโหวตคุณพิธาอีกอีกสักหนึ่งครั้งหรืออะไรตามที่ตกลงกัน
หลังจากนั้นก็อาจจะตกลงกันว่าจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่
แต่คุณสิทธาเชื่อว่าวันวันที่สิบเก้านี้ก็คงจะเป็นชื่อคุณพิธานั่นแหละ
ผมบอกไม่ได้ครับเพราะว่าสองพักนี้เขายังไม่ได้คุยกัน
น่าจะต้องหลังจากห้าโมงเย็นเนี่ยซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าจะได้ข้อสรุปในวันนี้หรือเปล่า
แต่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยกระบวนการก็ต้องเป็นไปแบบนี้ซึ่งในตัวผมเองเนี่ย
ผมมองว่าจะเสนอชื่อคุณพิทากี่ครั้งแล้วจะไปเสนอชื่อคนอื่น

มันอยู่ที่ว่าจะผ่านเสียงสวได้มาเติมจำนวนถึงสามเจ็ดหก
ไกที่เขาฝังเอาไว้นะขอย้อนกลับสั้นๆ ก็คือฝังไว้ในรัฐธรรมนูญ
พูดสั้นๆก็คือเผด็จการได้เขียนกติกาแล้วฝังไว้ในบทเฉพาะการ
เอากุญแจธรรมเนียบไปฝากไว้กับสวสองร้อยห้าสิบคน
เพราะฉะนั้น สามสิบเก้า ล้านคนที่ออกไปโหวตใครแพ้ใครชนะ
แทบจะไม่ได้มีผลเพราะว่ายังไงคุณไม่ได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงอยู่แล้ว
คุณก็จะต้องมาพึ่งเสียงสวและสามารถกดปุ่มได้
กดปุ่มได้ในลักษณะการเลือกตั้ง หกสอง สวทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือกพลเอกประยุทธ์คนเดียว
เป็นนายกไม่แตกไปที่ไหนเลยแม้แต่คนเดียว
ในครั้งนี้เนี่ยแตกมาพองาม สิบสาม เสียง
และในการโหวตครั้งต่อไปเนี่ยเขาก็สามารถจะทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง